คุณผู้ชมครับจากกรณีที่เป็นข่าวใหญ่มาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ
กรณีผู้เป็นพ่อวัย หกสิบสอง ปีข่มขืนกระทำชำราวลูกสาวแท้ๆของตัวเองวัย สิบเจ็ด ปี
ข่มขืนมานาน สี่ ปีตั้งแต่ปี ห้าแปด จนกระทั่งลูกสาวเนี่ยทนไม่ไหวเข้าแจ้งความต่อตำรวจ
เพราะผู้เป็นพ่อมีพฤติกรรมนอกจากข่มขืนกระทำชำราวแล้ว
ทำร้ายร่างกายเฆี่ยนตีทุบตีแล้วยังถ่ายคลิปขณะข่มขืนเก็บเอาไว้อีกด้วยนะครับผู้เป็นพ่อคนนี้ถูกตำรวจตามจับกลุ่มได้นะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนหลังจากลูกสาววัย สิบเจ็ด ปีแจ้งความ
ผู้เป็นพ่อให้การรับสาภาพเจ้าหน้าที่นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข่าวนี้มันน่าจะจบไปตรงที่พ่อเป็นผู้รับผิดนะครับลูกสาวถูกเยียวยาจิตใจ
แต่ตอนนี้มันมีข่าวซ้อนขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งคุณ คือว่าลูกสาววัย สิบเจ็ด ปีคนนี้
แต่งงานนะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งวัยยี่สิบเจ็ดปีเพิ่งแต่งกันไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
ผู้เป็นพ่อแท้ๆที่ข่มขืนลูกสาวก็อยู่ในงานแต่งด้วยนะครับแล้วก็ยินยอมพร้อมใจให้ผู้ชายวัยยี่สิบเจ็ดปี
มาแต่งกับลูกสาวของเขานะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้นะคุณสามีของหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ที่ถูกพ่อแท้ข่มขืน ออกมาเปิดเผยทั้งน้ำตาเข้าแจ้งความทั้งน้ำตา
ไปพร้อมกับทนายความว่าอะไรรู้ไหมคุณ ว่าไม่เคยทราบว่าภรรยาของเขาเองเนี่ย ว่าไงคะ
ถูกพ่อแท้ๆข่มขืนจนกระทั่งเป็นข่าวออกมา ยอมรับว่าขณะนี้ภรรยาของเขาเนี่ย
ท้องสี่เดือนแล้วนะจึงไม่แน่ใจว่าเด็กในท้องเป็นลูกใครกันแน่
ว่าเป็นลูกของพ่อ เป็นลูกของพ่อบังเกิดเกล้าหรือเป็นลูกของผมกันแน่
ไม่รู้ใครทำสาวสิบเจ็ดท้องกันแน่ระหว่างพ่อแท้หรือผม
โดยทนายความของผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้ก็คือทนายบุญธรรมทองเลิศนะครับ
ได้มีการเปิดเผยออกมาว่ากรณีที่นำตัวของผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้
ซึ่งถือว่าเป็นสามีของหญิงวัยสิบเจ็ดปีมาพบพนักงานสอบสวน
ก็เพื่อแสดงตัวว่ามีเจตนาบริสุทธิ์แม้ฝ่ายหญิงจะอายุไม่ถึงสิบแปดปีก็ตาม
ซึ่งอาจจะเข้าข่ายพรากผู้เยาว์แต่การขอขมาหรือการผูกข้อไม้ข้อมือ
เป็นการยอมรับและเป็นการปฏิบัติตามประเพณีคือเขายืนยันนะ
เขาเหมือนเป็นการไปขอ สาววัยสิบเจ็ดนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้ว
นำสินสอดทองมั่นไปมอบให้กับพ่อของสาววัยสิบเจ็ดจำนวนเงิน แปดหมื่น บาท
ยืนยันที่ผ่านมาไม่เคยทราบเรื่องเกี่ยวกับพ่อแท้ข่มขืนลูกสาวมาก่อน
รู้แต่เพียงว่าพ่อแท้คนนี้เขาเขี้ยนตีลูกสาวอย่างรุนแรง
ผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็เข้าใจว่าพ่อน่าจะรักลูกก็อบรมสั่งสอนแต่ว่าแรงไปหน่อย
ตัวเขาเองก็พร้อมจะดูแลสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้เพราะด้วยความรักนะครับ
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
ก็เลยต้องเข้ามาแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันเพราะกรณีนี้ยังไม่สามารถที่จะตรวจได้ว่า
ลูกในท้องของสาววัยสิบเจ็ดปีเป็นลูกของใครเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะพ่อวัยหกสิบสองปีเขายึดพวกบัตรประชาชนของลูกสาวเอาไว้
ตอนนี้นะครับก็เลยไม่รู้จะพาสาววัยสิบเจ็ดไปตรวจท้องได้ยังไง
เรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกสุริยันแก้วพิทูลร้อยเวรสอบสวนสพพนมสารคาม
ซึ่งรับแจ้งเหตุนะครับเปิดเผยว่าการเข้าพบตำรวจของ ผู้ชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสามี
สามีของหญิงวัยสิบเจ็ดเป็นการเข้ามาแสดงตัวตนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
โดยหลังจากรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างไว้แล้วนะครับ
ก็ให้ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนระหว่างนี้ก็จะสืบสวนสอบสวน
หาพยานวัตถุและพยานบุคคลต่างว่าฝ่ายสามีวัยยี่สิบเจ็ดปี
เข้าข่ายมีการทำความผิดฐานพรากผู้ยาวหรือไม่
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใดแล้วก็ให้กลับบ้านไปก่อน
ส่วนกรณีว่าลูกในท้องเป็นลูกของใคร
ทีนี้แหละครับก็เป็นหน้าที่ของทั้งทนายความแล้วก็หนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้
ในการที่จะต้องคิดขั้นตอนขึ้นมาอีกนะ
ขั้นตอนในการตรวจสอบลูกในท้องของสาววัยสิบเจ็ดปี
ซึ่งตั้งคันได้สี่เดือนนี้แล้วเป็นลูกของใครกันแน่นะครับ